มาค่ะคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อย

แต่ไม่รอดโดนจับศึก

เมาเบอร์ไหนเมาขนาดไหนคะ

ฮะครับเอ้ย ครับไปแล้วฮะ เจ้าอยู่วัดไหน รู้เรื่องแล้ว รู้เรื่องแล้ว
เอาที่วันนี้ อันนี้กำนันเนี่ย
กำนันเพิ่นถามนี่ล่ะ กำนันเพิ่นถามจะอยู่วัดไหน
ว่าที่ได้บอกหมอคือ

คนขวาเมื่อกี้เสื้อเหลืองกั๊กดำนั่นน่ะ
กำนันเห็นไหมถามคุยอะไรกับท่านท่านก็ตอบไม่ได้ลิ้นเปรี้ยไปหมดแล้วค่ะ
คุณผู้ชมท่านเนี่ยก็คือพระบุญสูสมจันทสโรอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นพระลูกวัดขามป้อมที่ตำบลกุฎล้ออำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่ชัยภูมิ
ดูสิเก็บทรงไม่อยู่ทรงตัวไม่ได้ตกจากรถสามล้อเครื่องนอนกอง
อยู่ตรงริมถนนสายบ้านโนนทองที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์เนี่ยแหละค่ะ อืม
แล้วกำนันเนี่ยเสื้อกั๊กดำเนี่ยนะกำนันประภัยรัตนมงคลก็ถามอาการ
ท่านท่านท่านมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงท่านเมาไหมเนี่ยท่านเป็นอะไร
ปรากฏว่าหลวงพ่อท่านพูดคุยไม่เป็นคำแล้วค่ะ
แต่ว่ากลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเลยครับทีนี้เจ้าหน้าที่
เสร็จแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลคือพระท่านเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ทีนี้พอทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับวัดถามว่า
กลับไปคือไปทำอะไรไปทำวัดสวดมนต์เย็นหรือเปล่า
เปล่าเลยค่ะคุณผู้ชมกลับไปถึงก็ต้องให้เจ้าอาวาสทำพิธีศึกค่ะ
ให้ออกมาเป็นคารวาสเนื่องจากท่านเนี่ยเมาหนักมากนะคะ
ทีนี้ คำถามก็คือเอ๊ะแล้วท่านตกสามล้อเครื่องเอ้าไปตกตอนไหนยังไง
ไปถามคนที่ขับสำล้อเครื่องหน่อยค่ะนายคำปันดีขามป้อมเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ๊ยฉันเนี่ยนะรับพระบุญสูสมจากวัดขามป้อมมาจะไปส่งบ้านญาติห่างไปไม่กี่โลหรอก
ฉันก็ขับขับมาเรื่อยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านตกไปตอนไหน
คือมัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูเส้นทางพอไปถึงจุดหมายปลายทางหันกลับมาอีกที
เหมือนในละครเลยคุณผู้ชมอ้าวพระ จังหวะซิทคอมเลยนะ
ใช่จังหวะนั้นเลยเออนี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอฟังคนขับรถสามล้อเครื่อง